มีผู้หญิงคนนึงเขาโพสต์เอาไว้ในเฟซบุ๊ก

ข้อความบอกว่าเราไปทำอะไรให้คุณโกรธแค้น
ขนาดทำลายข้าวของเราจอดรถเข้าซองปกติ
ไม่ได้ขวางอะไรถอยสุดจนติดหมุดแล้ว

แถมคุณเองไปจอดรถในที่ที่วางวัสดุก่อสร้าง

เกี่ยวกับการตกแต่งบ้านแห่งหนึ่งริมถนนชัยพฤกษ์
จริงเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเป็นเดือนแล้ว

รอดูความคืบหน้าตามขั้นตอนของกฎหมาย
แต่สุดท้ายก็ต้องโพสต์
เพราะว่าออกหมายเรียกก่อนแล้วอะไรก่อนแล้ว
คนที่ไปกรีดรถเธอไม่มาตามทะเบียนรถก็เป็นชื่อคนอื่นอย่างนี้ค่ะ
เดินไปกรีดเห็นเห็นเลยนะ เดินไปกรีดแบบนี้เลยค่ะ
เธอก็เลยบอกว่าไม่ไหวจริงต้องโพสต์คลิปนี้แล้วแหละ
เหนือจากการดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายนะคะ
นี่เขาก็มีคนเดินไปเดินมานะแล้วเขาก็เห็นนะ
ใช่ ก็เหมือนกวักมือเรียกกันด้วยเนี่ยว่าเนี่ยมีคนดูผู้ชายเสื้อขาวนี่เห็นไหม ฟืดไปเลย คือ
อ่ารถเขาออกไม่ได้แต่รถที่โดนกรีดอะเขาจอดตามช่องปกติ
จริงช่องฝั่งซ้ายข้างในเขาไม่ให้จอด คุณไปจอดไง
แล้วพอคนอื่นเขาจอดตามที่ปกติคุณออกไม่ได้คุณก็ไปโกรธเขาอย่างนี้
โมโหเออโมโหว่าตัวเองถอยรถออกมาไม่ได้อะครับเนี่ยค่ะคนโพสต์เขาบอกว่า
เหตุการณ์เกิดขึ้นเดือนกว่าแล้วอะค่ะตำรวจออกหมายเรียกไปแล้วอะค่ะ
แต่ยังตามตัวคนก่อเหตุไม่ได้เลยเพราะว่าตามทะเบียนราชคนก่อเหตุ
ไม่ได้อยู่อาศัยตามในทะเบียนราชไปอยู่ไหนแล้วก็ไม่รู้
ตามเรื่องมันเลยช้ามากผู้เสียหายเขาบอกว่าซ่อมสีแล้ว
เสียเงินไปเรียบร้อยแล้วแต่ยังจับคนร้ายไม่ได้เลย
เดี๋ยวดูจังหวะตอนเขาพยายามจะถอยรถนะคะ อ่า มีภาพอีกมุมหนึ่ง
เนี่ยค่ะ นี่เขา ถอยไม่ ได้ ใช่ อันนี้คือรถของ คนก่อเหตุ
เขาถอยออกไม่ได้เลยออกจากรถตัวเองเลยนี่ อันนี้ก็ออกมาได้แล้ว
คือเหมือนกับหักไม่ได้อะไม่พยายามอะไรอย่างนี้นะ
ตอนแรกอะกรีดเขาไปทีแล้ว แล้วก็หาทางจนออกมาจนได้ ใช่
ออกมาแล้วยังไงต่อคือจะมีผู้หญิงอีกคนคอยให้สัญญาณไง
หักเลี้ยวนั้นเลี้ยวนี่ให้พยายามออกให้ได้อะอ่า
อันนี้คือตอนแรกนี่คือตอนแรกกรีดไปทีนึง
เขาเพราะตอนแรกอะออกไม่ได้ แต่พอออกมาได้แล้วเนี่ย
ก็ยังเอื้อมไปเอื้อมไปแบบ ใช่ ไปกรีดอีกเหรอ
เหมือนกับเอื้อมไปแบบไปกรีดเขาอีกอะเหมือนกับเอาวัตถุบางอย่าง

ไปคอยโบกรถให้ถอยให้อะไรแต่ไม่ห้ามไม่อะไรกันเลยอะ

แล้วก็รู้ว่าสถานที่แบบนี้ตามที่จอดรถจะเป็นในห้างในคอนโดอาคารสำนักงาน

ใช่ก็ยังกล้าทำไงยังตามตัวไม่ได้นะคะ
เห็นข่าวแล้วก็มามอบตัวแล้วกันนะคะ